ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ราคาไหนวันนี้วันไหว้เนาะ
เทศกาลตรุษจีนมันมาซ้อนทับกันกับบรรยากาศการเลือกตั้ง
คือต้องบอกว่าเรื่องของการเผากระดาษเผากงเต็กเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาไปทุกปี
จากที่เป็นบ้านเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
เริ่มมีรถยนต์รถหรูคนขับรถมีโทรศัพท์มีสมาร์ทโฟน
แต่ยังคงเป็นกระดาษนะ ยังคงเป็นกระดาษยังคงเป็นกระดาษนะคะ
ล่าสุดมีรองเท้าวิ่งและตอนนี้มีบัตรลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสอสอ
คือเผาไปให้บรรพบุรุษกันด้วยเลยนะคะ
ไปดูบรรยากาศเรื่องของการเลือกซื้อของไหว้เจ้ากันหน่อยละกันนะคะ
เพราะว่าเทศกาลตรุษจีนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญ
สำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนอีกเหมือนกัน
นี่คือพื้นที่จังหวัดกาลสินค่ะเขาคึกคักกันแต่เช้าเลย
ตรุษจีนปีนี้นอกจากกระดาษเงินกระดาษทองประเภทต่างแล้วเนี่ย
ของเส้นไหว้ก็มีเพิ่มมาเป็นพิเศษหลายรายการเหมือนกันนะคะ
นายธีรพันธ์พิมพสาลีเจ้าของร้านเครื่องเส้นไหว้ในตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์บอกว่า
ปีนี้คือด้วยความที่มันคาบเกี่ยวใกล้จะถึงกำหนดวันเลือกตั้ง
ลูกหลานหลายคนก็บอกว่าเออก็อยากให้บรรพบรุษมีส่วนร่วมอะเนาะ
อยากให้บรรพบุรุษได้ร่วมลงคะแนนเสียงเลือกตั้งด้วย
ทางร้านเขาก็ตอบสนองไปอย่างดีเลยค่ะ
มีกระดาษกงเต็กเป็นบัตรลงคะแนนเลือกตั้งสอสอเอาไว้จำหน่าย
เป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยบนสวรรค์กันไปอีก ลูกหลานเชื้อสายจีนก็มาถามหาบัตรเลือกตั้งไปให้อา
งอาม่าเลือกตั้งในสวงสวรรค์ ก็รณรงค์ให้เลือกตั้งผู้แทนในสวงสวรรค์ด้วย มีบริการด้วยฮะ มีบริการด้วย นายธีรพันธ์ยังบอกด้วยนะคะ
ว่าราคาเครื่องเส้นไหว้ปีนี้ยังคงเดิมค่ะ

อย่างเช่นพวกโคมตรุษจีนโคมเต็งลัง

ซึ่งตามความเชื่อของชาวจีนแล้วเนี่ยนะคะ
โคมเต็งล้างเนี่ยนะเป็นสิ่งสำคัญเลย
เพราะเป็นเครื่องชี้นำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

แล้วก็มีแสงสว่างโชดช่วงชัชวานด้วย

จะทำห้างร้านต่างของคนจีน
อนุญาตให้ลูกจ้างได้หยุดพักผ่อนอยู่กับบ้านกัน

สำหรับคนจีนนั่นเองครับ
ถ้าสำหรับชาวจีนเนี่ยถือเป็นช่วงหยุดยาวเลยเพราะเขาอยู่กันสี่สิบวัน

ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วอะค่ะ
ก็เป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนกันไป
แต่ว่าปีนี้อย่าลืมเนาะนายกเองก็ออกมาขอความร่วมมือใช่ไหมคะ
เรื่องของการเผากระดาษเงินกระดาษทองกระดาษโกงเต็กต่าง

รวมถึงก็บอกว่าจุดทูบคือถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้เนอะ
จุดเสร็จปุ๊บก็จุดไหว้เรียบร้อยแล้วก็จุ่มให้มันดับ
เพื่อไม่ให้ควันมันลอยออกมาเยอะเกินไป

ก็พยายามแก้ปัญหาทุกทางอะนะคะ